ดูปฏิเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
เป็นเหตุการณ์ครูคนหนึ่งค่ะขับรถเก๋ง
ถอยมาแล้วมาชนเข้ากับมอเตอร์ไซค

บอกว่าเนี่ยจะชนแล้วจะชนแล้วสุดท้ายชนจริงค่ะ

ครูคนนี้ค่ะคนที่ขับรถเก๋งสีขาวลงมาดู

ลักษณะเหมือนว่าจะปัดความรับผิดชอบ
ทีนี้ผู้เสียหายเนี่ยคุณผู้ชมนี่นะเนี่ยโอ้โหดูสิ

ที่ชาวบ้านเขาร้องเรียกไว้ได้ทัน
ฉะนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่น่าจะจบสวยแบบนี้นะ อ่าคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ ค่ะ
ตำรวจในท้องที่เรียกคนที่ก่อเหตุ
มาพูดคุยแล้วก็ตกลงกันได้แล้วนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
สามารถบันทึกภาพรถเก๋งคันสีขาวคันนี้แหละค่ะ
ซึ่งเป็นรถของข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์
ถอยหลังมาชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์ของนางพรตุมพกาอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งคุณพรนางพรเธออุ้มหลาน
หลานวัยขวบเก้าเดือนไว้บริเวณด้านหน้าจะขี่รถไปตลาด
แต่เคราะห์ดีนะคะชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ตะโกน
ร้องเรียกคนขับรถเก๋งบอกว่าให้จอด
พร้อมกับวิ่งไปช่วยอุ้มเด็กออกมา
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวเด็กจะถูกรถชนคุณดูสิเนี่ย
สภาพที่ชาวบ้านเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นคนที่ได้รับความเสียหาย
ก็ไปแจ้งความไว้กับตำรวจสพลหารทราย
ซึ่งลักษณะของคนขับรถเก่งเนี่ยเหมือนกับว่าจะปัดความรับผิดชอบ
ลงมาดูเล็กน้อยแล้วก็บอกว่าเสียหายแค่นี้

แล้วก็ขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แค่นี้แหละค่ะก็เลยสร้างความไม่พอใจ

แล้วก็ชาวบ้านที่เขาก็เห็นเหตุการณ์ด้วย
คุณผู้ชมเห็นไหมชาวบ้านท่านนี้แหละค่ะ

อยู่ข้างใน พี่อยู่ข้างในแต่ละแต่เราก็เห็นเห็นเหมือนมีรถมา ครับ แล้วคันนี้เนี่ยรถเก๋งมาปุ๊บแล้วพี่รถพี่เขาอะออกมาจากซอยนี่คือซอยบ้านพี่เขา ครับ แล้วคันนี้พี่เขาขับออกมาขับออกมาปุ๊บแต่ก็ไม่ใช่ว่าติด
กระชั้นชิดมากมายแต่รถเก๋งมาช้าแล้วเขาจอดนึกจะจอดก็จอดเลยแล้วอันนี้พอพอจอดปุ๊บพี่เขาก็เลยจอดตาม

ทีนี้เขาถอยคือนึกจะถอยก็ถอยมาเลย

แล้วลูกน้องพี่อะลูกน้องพี่ห้าคนอะสี่ห้าคนนะคะ
เขากำลังจะกลับบ้านพอดีเขาก็เลยแบบวิ่งมาช่วย
หลังจากที่เขาแจ้งความเสร็จสิ้นเนี่ยนะ
พนักงานสอบสวนสพลหารทรายก็เรียกครูคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวนี่แหละค่ะ
มาสอบถามข้อได้จริงพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
แล้วก็มีการทำการเปรียบเทียบปรับจำนวนสี่ร้อยบาท
แล้วก็จ่ายเงินค่าซ่อมรถให้กับคู่กรณีหกร้อยบาท